คุณผู้ชมคะเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะมีอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์นะคะตกลงมาจากสะพานกลับรถ
คือรถจักรยานยนต์คันนี้เขามาจากปฐุมธานี
เขามุ่งหน้าเข้าตัวเมืองนนทบุรี
เขาก็เลยนึกว่าสะพานเป็นสะพานตรงเหมือนกับสะพานข้ามแยก
เขาก็ขี่พุ่งขึ้นไปบนสะพานสุดท้าย
เป็นสะพานกลับรถ ใช่ ก็เลยโค้ง
โอ้โหตกลงมาสูงเจ็ดเมตรนะสะพานนี้ค่ะ
คือพอพุ่งตรงไปเขาก็ชนกำแพง
แล้วกำแพงก็ทะลุแล้วก็ร่วงลงมา บาดเจ็บสาหัสค่ะ
อุบัติเหตุรถจักรยานยนต์คันนี้ตกลงมาจากสะพานกลับรถ
ถนนราชพฤกษ์อำเภอปักเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
คนขี่รถจักรยานยนต์คันนี้ชื่อว่านายวศิลป์จันสมุทรค่ะ

ก็บาดเจ็บคือเจ็บหนักเลยเพราะว่าร่วงลงมาจากสะพานสูงเจ็ดเมตร
ขาซ้ายหักค่ะก็นอนอยู่ใต้สะพาน
กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกรมชนรับประทานปากเกร็ด
บนสะพานกลับรถอย่างที่บอกว่าสูงเจ็ดเมตร
ล้มอยู่ใกล้กับขอบปูนสะพานค่ะ
หน้ารถเนี่ยพังยับเยินเลยนะคะ
จากการสอบปากคำนายวศิลป์ผู้บาดเจ็บ
ที่เขายังพอมีสติแล้วก็ยังให้ข้อมูลได้
เขาบอกว่าขี่รถจักรยานยนต์มาจากจังหวัดปฐุมธานี
ก็เลยคิดว่าเป็นสะพานตรงลักษณะของสะพานข้ามแยก
ก็เลยขี่ขึ้นไปเลยแล้วก็ขี่ค่อนข้างเร็ว
เวลาแบบทางขึ้นทางสูงเขาก็เลยต้องเร่งเครื่องเร็วขึ้น
ไปชนปูนขอบสะพานที่เป็นทางกลับรถนะคะกระเด็นตกลงมาข้างล่าง
ตำรวจเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุนะคะนำรถจักรยานยนต์ไปเก็บรักษาไว้ที่โรงพัก
ติดต่อยาดคนเจ็บให้ไปดูอาการที่โรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวสอบสวนหาสาเหตุเพิ่มเติมนะคะ
จักรยานยนต์อยู่บนสะพานตัวคนเนี่ยกระเด็นลงมา
คือก็ใช้มือถือนี่แหละเขาก็จะมีที่ติดมือถือใช่ไหม